คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาสักประมาณตีหนึ่ง
เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจนในที่สุดก็กลายเป็นเหตุสลด
ในท้องที่ของโรงพักเกาะคาจังหวัดลำปาง
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตสามศพ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ สิบเก้า รายด้วยกันนะคะ
ในจำนวนนี้สาหัสหกรายค่ะ
เป็นเหตุการณ์รถตู้จากลำพูนนะคะ
พานักศึกษาจะมารับทุนการศึกษาที่กรุงเทพ
ระหว่างทางขับมาได้ในอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง
ปรากฏว่ารถตู้ไปชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อ
แล้วข้างในมีนักศึกษาเต็มเลยนะ
แล้วสักพักหนึ่งรถเก๋งขับมาชนท้ายรถตู้อีกทีหนึ่ง
คุณคะนักศึกษาที่กำลังจะเดินทางมารับทุน
กำลังจะมีอนาคตที่สดใส
เสียชีวิตเป็นนักศึกษาหญิงสามศพแบบนี้ค่ะ

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบเก้า รายด้วยกันนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสภ.เกาะคาค่ะ
ที่สุดแล้วตำรวจแล้วก็กู้ภัยก็ไปตรวจสอบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลนาแส่งอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณดอยตัดช่วงหลักกิโลเมตรที่หกเจ็ด
นหนูงองู สองเจ็ดหนึ่งสาม เชียงใหม่
รถตู้คันนี้เป็นของเทคโนโลยีหมู่บ้านครูจังหวัดลำพูนค่ะ
สภาพคือพังยับเยินเลยนะคะ
ที่เป็นคันที่สามที่ขับมาชนท้ายรถตู้อีกทีหนึ่งนะคะ
คือในรถตู้ไปตรวจสอบ
มีคนขับรถและผู้โดยสารนั่งมาด้วยรวมแล้วนับแล้วคือสิบเจ็ดคน
ได้รับบาดเจ็บ สิบสี่ คนในจำนวนนี้สาหัส หก คนนะคะ
แล้วก็พบมีน้องนักศึกษาเสียชีวิตอยู่
เบาะที่นั่งข้างคนขับสองศพ
ในห้องโดยสารไปตรวจสอบเพิ่มเติมพบอีกหนึ่งศพ
สรุปแล้วในรถตู้มีผู้เสียชีวิตสามรายด้วยกันค่ะ
แล้วทั้งหมดเป็นนักศึกษาของเทคโนโลยีหมู่บ้านครู
เบื้องต้นผู้เสียชีวิตทราบชื่อแล้วหนึ่งคนนะคะ
ก็คือนางสาวบุษกรแซ่หลิวน้องอายุสิบเจ็ดปี
ส่วนอีกสองศพตอนนี้ยังคงต้องรอการยืนยัน
ข้อมูลจากโรงพยาบาลก่อนค่ะ
ใกล้กันกับจุดเกิดเหตุอย่างที่บอกไปนะคะ
ภายในไปตรวจสอบมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคน

ห่างออกไปเล็กน้อยไปพบรถสิบล้อ

จอดอยู่สภาพท้ายของรถมีร่องรอยถูกชน
กู้ภัยก็รีบค่ะรีบนำตัวคนเจ็บทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็ส่วนหนึ่งต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
นำศพผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ซากรถออกมาด้วย
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสมยศทองศรีอายุห้าสิบหกปี
กำลังขับรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกข้าวโพดอยู่เลนซ้าย

เห็นแล้วนะเห็นแสงไฟจากรถ
จากหน้ารถตู้ส่องมาตามหลัง
พอสักพักหนึ่งได้ยินเสียงรถตู้เนี่ย
ชนเข้าที่ท้ายค่ะแล้วก็หมุนเคว้งไปขวางถนน
คาดว่าคนขับน่าจะพยายามหักหลบ

ก็เลยทำให้ด้านซ้ายของรถตู้เนี่ย
แทกเข้าไปที่รถบรรทุกสิบล้ออย่างจังค่ะ
รถวิ่งขึ้นเขามาเนี่ยผมล้อซ้ายมาเนี่ย

เขาไม่ได้เบรกเลยเขาก็กระชากออกเลย
คือพี่ขี่ตามมาเลนเลนซ้าย

แล้วพอดีจวนตัวปุ๊บเขาก็กระชาก

ถ้าเกิดว่าใครเคยไปบริเวณนี้ อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางเนี่ย
จุดนี้เป็นบริเวณจุดคือขึ้นเขา
ลักษณะทางคือลาดชันด้วยแล้วมืดมากคุณค่ะ
คุณดูนะไฟส่องสว่างแทบจะไม่เห็นเลยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุสลดแบบนี้เนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือนายสมชาย
กำลังขับรถพาภรรยาแล้วก็ลูกชายอีกสามคน
โอ้น้องวัยน่ารักอยู่เลยสองขวบเจ็ดขวบแล้วก็แปดขวบ
ขนข้าวขนของเตรียมที่จะย้ายบ้านจากจังหวัดเชียงใหม่ไปที่กรุงเทพ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะเห็นแล้วว่ามันเกิดอุบัติเหตุ
แต่มันไม่ทันจริงพยายามหักหลบแต่ไม่พ้นนะคะ
ก็เลยทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเข้ากับแท่งปูนขอบทางอย่างจัง
ภรรยาเอ่ยลูกเอ๋ยได้รับบาดเจ็บค่ะ
ขวบสองคนนั่งข้างหลัง ใช่ใช่ตอนตอนที่ชนนี่ไม่เห็น
คือมาแล้วจังหวะมันรถตู้มันขวางขวางขวางเลนอยู่เนอะ
เราก็ตกใจ ก็แต่ก็พยายามหักหลบแต่ก็
สีกระจัดกระจายเต็มหน้าเต็มตาแบบนั้นเลยนะคะ
เอาสีเตรียมที่จะไปทาบ้านหลังไหนก็ไม่ได้ทาเนี่ยค่ะ
ทีนี้เราไปสอบถามข้อมูลจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง
พลตำรวจตรีอนุชาอ่วมเจริญบอกว่า
คือสาเหตุคาดว่ารถตู้น่าจะขับมาด้วยความเร็ว
ประกอบกับถนนค่อนข้างมืดด้วย
มองไม่เห็นท้ายรถสิบล้อที่สุดแล้วก็ชนเข้าอย่างจังเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง
ไปตรวจสอบรถตู้คันที่เกิดเหตุพบว่า
รถเนี่ยมีการจดทะเบียนกับขนส่งจังหวัดเอาไว้ในนามของบุคคล

ซึ่งเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่ง
คาดว่าน่าจะมีการดัดแปลงเพิ่มเติมเป็น สิบห้า ที่นั่ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
แล้วเดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ